คุณผู้ชมเป็นการปันกันให้คนได้อิ่ม
เอาไปแปะเอาไว้นะคะที่ศูนย์อาหารโรงพยาบาลสงขลานครินทร์
คือให้คนฉีกแล้วก็เอาไปรับอาหารได้ฟรีเลย

คนที่เขาทำกระดาษแล้วก็เป็นกระดาษเป็นริ้วแบบนี้

ส่วนใครที่แบบลำบากไม่มีเงิน
พอมาถึงปั๊บก็ฉีกกระดาษที่มีลายเซ็น
เอาไปแลกข้าวจะระบุเอาไว้เลยนะคะ
เชิญเลือกได้เลยอาหารหนึ่งชุดไม่เกินสามสิบบาท
เราจ่ายไว้ให้ก่อนแล้ว
ซึ่ง คนที่ เขามาฉีกกระดาษไปเนี่ยเขาก็จะไปรับข้าว
แล้วก็บอกด้วยนะถ้าเกิดว่าวันไหนท่านพร้อม

หมายความว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เราไม่มี

แต่วันใดวันหนึ่งที่เรามีเนี่ยเราก็ควรกลับมาแบ่งปันนะ
ซึ่งเป็นข้อความที่ติดอยู่หน้าร้านขายอาหาร
หมายเลขสิบแปดที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
ก็พบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
มีการแจกคูปองให้คนยากไร้ได้กินฟรี
ผู้ป่วยญาติผู้ป่วยที่ลำบากก็ได้กินโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงิน
แล้วก็มีการเซ็นชื่อลงในคูปองแล้ว
เจ้าของร้านอย่างคุณจิราพรบอกว่าโครงการนี้มีมานานแล้วค่ะ
เป็นโครงการของนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
จนถึงทุกวันนี้ เหลือแค่ร้านของคุณจิราพรเนี่ยร้านเดียวที่ซื้อ
แล้วก็มีลูกค้าที่มาใช้บริการเนี่ย เป็นประจำเลยนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยค่ะ
น่าจะเป็นโครงการที่ทำมากัน ตั้งตั้งนานแล้วของจากกรุงเทพหรือว่าไม่แน่ใจว่าจากโรงพยาบาลไหนแล้วก็ก็มีนัก
สามนี่เอาใบปลิวนี้มาแจก เพื่อที่ว่าจะเริ่มโครง
ว่าเหมือนคนที่ไม่มีข้าวทานใน
ช่วงโควิดอย่างนี้ค่ะเขาก็จะได้
มาใช้คูปองนี้เพื่อใช้แทนเงิน
ดแล้วก็สามารถที่จะรับประทานอาหารไปได้เลย
พอมีคนมาบริจาคไว้เขาก็จะเขียนชื่อไว้อย่างนี้
เขาเขียนชื่อไว้ใครที่ว่า มาแล้วอยู่ในช่วงโควิดแล้วก็
หลังจากนั้นก็มีมาเรื่อยๆเลยค่ะ
นี่แหละค่ะพอเราไปคุยกับคุณจิราพรเจ้าของร้านแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วเรื่องนี้มันแชร์ไปในโลกโซเชียลมีเดีย
คนก็ชื่นชมกันเยอะเลยบอกว่าอยากให้มีการแบ่งปันแบบนี้เนี่ย
ในสังคมไทยเราเยอะเลยนะคะ